คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ
คุณยายท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์จะข้ามแยก
แต่ว่าคุณยายดันขี่ฝ่าไฟแดง
ทีนี้รถเก่งเขาก็มาเร็วเหมือนกันจากอีกฝั่งหนึ่ง
ชนเข้าเต็มเปาเลยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับตอนช่วงเช้าเลยหกโมงสิบเจ็ดนาที
บนถนนเทวาพิบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพนาทีเกิดเหตุได้
พุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์อย่างจังนะครับ
โดยคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นคุณยายวัยหกสิบห้าปีนะฮะ
กระเด็นถลายไปกับพื้นสลบอยู่บนถนนนะครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ติดคาอยู่ใต้รถเก๋งเลย
คนขี่คือคุณยายบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ

พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นสี่แยกไฟแดงขนาดใหญ่
ถนนสุริยเดชบำรุงตัดกับถนนเทวาพิบาล
อยู่หน้าบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
การจราจรเนี่ยโอ้โหคับข้างไปหมดโดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้นะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวสังเกตเห็นว่าตรงจุดนี้ทั้งสี่ด้าน
คือมีสัญญาณไฟจราจรแสดงไว้ชัดเจนนะครับ

บอกว่าจุดเกิดเหตุนี้มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะสัญญาณไฟแดงมันขึ้นเร็วมากคุณ

เพื่อต้องการจะข้ามแยกให้พ้นไฟเนี่ยนะครับ
จึงอยากเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะ

และป้องกันการสูญเสียนะครับ
แล้วก็ล่าสุดมีการตรวจสอบนะคุณว่าตกลงแล้วใครฝ่าไฟแดง
เมื่อกี้ตอนแรกบอกคุณยายฝ่าไฟแดงใช่ไหม

คุณยายมาตามสัญญาณไฟเขียว
และขับเร็วมากในพื้นที่ชุมชน
จนกระทั่งก่อเหตุชนรถจักรยานยนต์ของคุณยายนะฮะ
เป็นเหตุที่ต้องเตือนภัยต้องระวังกันด้วยนะครับ